ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยได้ลงพื้นที่ติดตามความร่วมมือระหว่าง

กับชุมชนชาวบ้านเนี่ยนะคะที่อยู่ชายฝั่งอ่าวบ้านดอนจังหวัดสุราธานี

ตอนนี้สภาพการระบบนิเวศเริ่มกลับมาดีขึ้นแล้ว
โดยเฉพาะที่อำเภอท่าฉางแล้วก็อำเภอชายานะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
กว่า ยี่สิบ ปีที่ชาวชุมชนชายฝั่งอ่าวบ้านดอน
พื้นที่เจ็ดอำเภอของจังหวัดสุราธานี
ต้องต่อสู้กับกลุ่มในทุนที่บุกรุกพื้นที่ป่าชายเลนทำนากุ้ง
เพราะเมื่อป่าชายเลนถูกทำลาย
ก็ส่งผลต่อระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์

แหล่งรายได้หลักของชาวชุมชนในการทำประมงพื้นบ้าน
เริ่มจากกลุ่มเล็กจนรวมตัวเป็นกลุ่มเครือข่ายอนุรักษ์อ่าวบ้านดอน
ทวงคืนผืนป่าชายเลน ทั้งการปลูกพืชพันธุ์ป่าชายเลน
อย่างต้นกงกลางต้นลำพูปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ
สร้างบ้านปลาทำฟาร์มทะเลเลี้ยงหอย
รวมถึงการอนุรักษ์เพิ่มปริมาณปูเปรี้ยว
ที่รีเริ่มโดยนายประสิทธิ์เชื้อเอี่ยม
ประธานกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนเพื่อเพิ่มปริมาณปูเปรี้ยว
ซึ่งเคยได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาแล้ว
การต่อสู้เริ่มเป็นรูปธรรมมากขึ้น
กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เข้ามาสนับสนุนตั้งแต่ในช่วงปี สองพันห้าร้อย
พร้อมการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน
ก็สร้างขวัญกำลังใจในการทวงคืนผืนป่า

และความเป็นอยู่ที่ดีของพวกเขากลับคืนมา

คือรู้ว่าคืบก็ทะเลศอกก็ทะเล

เขาจะรู้ว่า ทะเลตรงนี้มันมีมันมีอะไรที่มันเกิดขึ้นมันไม่เหมือนเดิม

โดยความรักความสามัคคีของชุมชนชายฝั่งเป็นที่ตั้ง

รังแกตรงนี้คือทุบหม้อข้าวเขาก่อน

สามพัน สองพัน กลายเป็นวันละ ห้าร้อย อย่างเงี้ย
ว่าเราจะดีขึ้นตรงที่เรามีกำลังใจฮะ

เรามีเจ้าหน้าที่ คอยช่วยเหลือ

จะเป็นทุนงบประมาณอะไรต่ออะไรทุกอย่างเลย
มีค่าใช้จ่ายหรือว่าส่งเสริมให้ทำประมงพื้นบ้าน
ให้มีกฎเกณฑ์กติการะเบียบชุมชนออกมา
ซึ่งดูแล้วปฏิบัติร่วมกันมันมันก็เป็นรูปธรรมพอสมควร
ประกอบกับการมีพระราชบัญญัติการประมงบังคับใช้
โดยกำหนดให้ปิดอ่าวช่วงฤดูปลาวางไข่
ทำให้ประธานกลุ่มเครือข่ายอนุรักษ์อ่าวบ้านดอน
เชื่อมั่นด้วยว่าภายในหนึ่งปี
สัตว์น้ำที่เคยหายไปจะฟื้นตัวกลับมาเร็วขึ้น
พื้นที่ป่าทั่วประเทศตามมติคณะรัฐมนตรี
มีจำนวนทั้งสิ้น สองล้านห้าแสนไร่
แบ่งเป็นพื้นที่ป่าชายเลน หนึ่งล้านห้าแสนไร่
และพื้นที่ทำประโยชน์ หนึ่ง ล้านไร่
เฉพาะในส่วนของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ได้ดำเนินการทวงคืนแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ไร่
ปฏิบัติการทวงคืนผืนป่าชายเลนยังคงเดินหน้าต่อไป
สิ่งสำคัญคือต้องปลุกจิตสำนึก
ไม่ให้ผืนป่าถูกบุกรุกเพิ่มเติม

และความเป็นอยู่ที่ดีของชาวชุมชนชายฝั่งเอาไว้ให้ได้
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน